คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่า
คุณกระติกนั้นถูกจับตามองจริงค่ะ
สำหรับว่าจะมาร่วมงานหรือเปล่านะคะหลายคนก็สงสัยกันไป
ซึ่งเธอก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
คุณกติกเป็นเพื่อนสนิทเป็นผู้จัดการส่วนตัว

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะที่ติดตามข่าวผ่านไทยรัฐทีวีนะ
น่าจะได้เห็นภาพที่คุณกระติกนั้นเดินทางมาถึงค่ะ
มีภาพที่เธอไปร้องไห้ที่หน้ารูปของแตงโม
แล้วก็เดินทางกลับก่อนที่พิธีจะเริ่ม
แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวค่ะ
เธอก็ได้โพสต์ภาพที่เคยเป็นความทรงจำ
ระหว่างเธอกับแตงโมเอาไว้ด้วยมากมายเลย

เราจะอ่านตามที่คุณกระติกนั้นเขียนเอาไว้เลยนะคะ
บอกบ่งบอกถึงความสนิทสนมซึ่งกันและกันนะ
โมค่ะกูคิดถึงมึงนะ

ขอบคุณพระเจ้านำพาเรามาพบกัน
เป็นเวลาเกือบยี่สิบปีที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันมา
สนุกด้วยกันทุกไปด้วยกันผ่านอะไรกันมามาก
กูดีใจนะที่กูได้อยู่ในช่วงชีวิตของมึง
และมึงก็ได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน
ปันน้ำตารอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

มันคือครอบครัวความทรงจำเหล่านี้มันมีค่ามาก
วันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
มีชีวิตนิรันดิ์อยู่ในดินแดนสวรรค์
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของมึงจะอยู่ในใจกูเสมอ
กูเสียใจที่กูดูแลมึงได้ไม่ดีพอ

ว่าทุกคนเขารักแล้วก็คิดถึงมึงมากขนาดไหน
แต่มึงเนี่ยคงรับรู้ได้แหละเนอะ

และดุนางให้น้อยลงตามที่มีโมบอก

ขอให้มีมีความสุขหลับให้สบายนะคะ

กูและอีสเตอร์รักมึงมากนะ

ได้ฝากถึงคุณแตงโมนั่นเองนะคะ
หลังจากที่ได้ไปร่วมงานของคุณแตงโมแล้วนะคะ
เราก็ได้เห็นภาพเธอนั่งร้องไห้นะ

แต่ว่ารีบไปแล้วก็รีบกลับจริง
แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใดนะคะ
ใช่ค่ะเห็นว่าไปร่วมงานแค่สิบห้านาที
แล้วก็รีบออกจากงานเลยทันทีนะคะ
ก็เป็นการมาแสดงความอาลัยให้กับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ก็สามารถติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ